มาต่อกันที่การเลือกตั้งขั้นต้นแบบคอคัสในรัฐไอโอวา
ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลา แปด นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทยนะคะ
ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนในรัฐไอโอวาเป็นจำนวนมากค่ะ
ส่วนผลเบื้องต้นที่ออกมานะคะล่าสุดค่ะยังไม่เป็นทางการนะคะ
ฝั่งของพรรครีพับลิกันค่ะนายเท็ดครูซนะคะเฉือนชนะโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ
ส่วนฝั่งของเดโมแครตนะคะฮิลลารีคลินตันยังคงมีคะแนนสูสีกับผู้สมัครอีกรายค่ะ
ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาในประเทศไทย
ประชาชนในรัฐไอโอวาของสหรัฐได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งขั้นต้นแบบคอคัสค่ะ
ซึ่งเป็นการหยั่งเสียงภายในพรรคของทั้งสองพรรคใหญ่ได้แก่ริพับลิกันและเดโมแครต
ว่าผู้สมัครรายใดจะได้เป็นตัวแทนพรรคลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายนนี้นะคะ
ประชาชนได้ไปต่อแถวลงคะแนนที่สำนักงานเขตต่างๆที่มีอยู่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด แห่งนะคะ
แก่โรงเรียนห้องสมุดประชาชนโบสถ์และที่ทำการรัฐบาลท้องถิ่น
บางเขตเป็นระบบหย่อนบัตรนะคะส่วนบางเขตจัดเป็นระบบยกมือนับรายคน
และขณะนี้การลงคะแนนยังคงไม่เสร็จสิ้นค่ะ
ขณะที่ผลแบบไม่เป็นทางการออกมาก็ชี้ว่า
ฝั่งของพรรคเดโมแครตนะคะนางฮิลลารีคลินตันมีคะแนนนำเป็นอันดับหนึ่ง
แต่ยังถือว่าสูสีนะคะกับนายเบอร์นี่แซนเดอร์
เป็นวุฒิสมาชิกของรัฐเวอร์มอนต์ค่ะ

ขณะที่มาร์ตินโอมอลลี่ล่าสุดนะคะได้ประกาศถอนตัวแล้ว

ทางฝั่งของริพับลิกันปรากฏว่านายเท็ดครูซ
วุฒิสมาชิกสายอนุรักษ์นิยมจากรัฐเท็กซัสค่ะ
มีคะแนนนำอันดับหนึ่งนะคะได้ไป
ตามมาด้วยโดนัลด์ทรัมป์ค่ะได้ไปร้อยละ
ส่วนอันดับที่สามนะคะได้แก่นายมาโกรูบิโอได้ไปร้อยละยี่สิบสามนะคะ
และอันดับที่สี่ค่ะนายเบนคาลสันขณะนี้นะคะ
นายไมค์ฮักคาบี้ประกาศยุติแคมเปญหาเสียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ